มาดูเรื่องนี้ก็หน่อยเรื่องนี้ต้องติดตามด้วย
ที่จังหวัดราชบุรีอธิบดีกรมธนารักษ์
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบวิโมกศิวาลัยนะฮะ
หลังจากพบว่าไม่ได้ขออนุญาตในการใช้หรือเช่าพื้นที่เลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะนายประภาษณ์คงเอียดท่านอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับ
แล้วก็คณะไปที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ไปตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ราชพัสดุโดยมีพระปัตตพงศ์ปุญญวังโส
พระที่ดูแลสถานที่นะครับพาดูสถานที่
ระหว่างตรวจสอบและพูดคุยทราบว่าสถานที่แห่งนี้
ยื่นขอจดทะเบียนเป็นมูลนิธิที่วัดท่าไม้
ที่วัดท่าไม้นู้นนะ อ่านะฮะคนละแห่งคนละที่กัน
ส่วนที่จะสร้างเป็นวัดก็ทำไม่ได้
เพราะว่าตามเงื่อนไขหากก่อสร้างวัดต้องอยู่ห่างกันห้ากิโลเมตรขึ้นไป
และเดิมนั้นนะครับธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ขออนุญาตใช้พื้นที่นะฮะก่อตั้งเป็นวัด
แต่ก็มีเอกสารมายืนยันในการขออนุญาตใช้พื้นที่ไม่ครบไง
และที่ผ่านมานะครับคือผู้ดูแลก็คือทหารว่างั้นเถอะ
กลาโหมเนี่ยนะฮะบอกให้หยุดก่อสร้างหยุดก่อสร้างไปก่อน
เพราะต้องการให้เอกสารยืนยันการขออนุญาตใช้พื้นที่เนี่ยมันเรียบร้อยก่อน
แต่สถานปฏิบัติธรรมก็ไม่ดำเนินการใดนะฮะ
ซึ่งเมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าในระบบในระบบ
จะมายื่นเอกสารขอเช่าที่ราชพัสดุเมื่อไหร่รู้ไหม

โอ้เพิ่งยื่นสดร้อนเลย
มีนาคมลองฟังเสียงหน่อยฮะ

ที่จริงมันจะมีมูลนิธิสิริสาโรอยู่ครับที่วัด

แล้วสามารถนำเรื่องของมูลนิธิไป
ขอเช่าได้ใช่ไหมครับ

ก็กำลังดำเนิน ดำเนินการอยู่

ในเรื่องของการขอใช้เนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว
เพราะว่าทาง ก็สำนักพุทธยุติแล้วครับ
ต้องการที่จะเป็นมูลนิธินะครับ

ต้องรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ

ทำเขตคำขอต่างๆเนี่ย

สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นะครับ
ท่านอธิบดีกรมธนารักษ์เนี่ย
ท่านก็แจ้งกับพระปรัฐพงศ์นะว่า

ปฏิบัติตามเงื่อนไขให้ถูกต้องตามกฎหมาย

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับปกับโรเบิร์ตนะ
ที่แหม่เข้ามาที่

ส่วนที่ดินกับสิ่งปลูกสร้าง

ก็มีญาติโยมมีจิตศรัทธาสร้างถวายอะนะ

ที่ดินราชพัสดุสุดท้ายหากตรวจสอบ

นะครับโอ้โหได้รับผลกระทบจากกระแสสังคมนะ

พบว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม

รวมถึงมาชมความสวยงามในวัดกันบางตา

พอกับบรรยากาศโดยรอบของวัด
ที่เนี่ยฮะค่อนข้างจะเป็นแบบนี้ครับ